จริงค่ะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ไปกินข้าวเป็นแก๊งกับเพื่อนเลยนะ

แล้วก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไหว้ข้ามแม่น้ำ
จะโชว์เพื่อนอะไอ้ขาไปอะยัง
ว่ายได้อยู่นะแต่ขากลับเพื่อนถ่ายคลิปสุดท้ายเอาไว้ได้ค่ะ เออไปห้องห้อง บ่ มึงมาเบิ่งเอา
เมียงไว้ได้รู้ได้ยังไง มันออกนอกรูปพี่เข้าไปพี่
มันเบา พี่แม่กูบอกบอกเถอะพี่แม่

ล่ะมึงไปตัดลูกเพิ่นจังไหน
กูบอกไปพี่พี่แม่มึงไปไปยังพูด
มึงไปขี่รถไปพูดไปหับเอามันอยู่สะพานสีมึงกูเบิ่ง
อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายจริงค่ะที่ถ่ายได้คือขาไป
ยังถ่ายได้อยู่นะแต่ขากลับยังไม่ทันถ่ายคลิปเลย
คือไหว้ไปจะตั้งใจจะไหว้ตรงไปฝั่งนั้น
แต่คือเห็นไหมคะน้ำมันแรงมากเขาเฉออกไปทางขวาไปทางขวาแบบนี้
ก็อย่างเพื่อนที่ถ่ายยังหัวเราะอยู่เลย
ว่าทำไมไปทางนู้นไปทางนู้นทำไม
ต้องตรงมาทางนี้นะฮะที่เขาชี้ให้ดู
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะน้ำด้านบนอาจจะดูนิ่ง

ตอนเริ่มต้นว่ายน้ำยังสนุกสนานกันอยู่เลย
กระทั่งผู้ชายคนนี้สามารถไปถึงฝั่งนู้น

แต่ทีนี้การไหว้กลับมาเนี่ยไหว้ไม่ไหวฮะ

ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้คือนายอนุชาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยที่จมหายลงไปเนี่ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพอได้รับแจ้งนะว่ามีคนจมน้ำ
อยู่ตรงแพรร้านอาหารริมแม่น้ำชี
ที่บ้านหัวโนนตำบลธวัฒน์บุรี
อำเภอธวัฒนบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ
ก็รีบเข้ามาตรวจสอบเลยค่ะนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะคะ
เพื่อนของผู้ตายเนี่ยบอกเอาไว้บอกว่านายอธิ

เล่าว่าจริงก็มานั่งกินข้าวกันที่แพรริมน้ำมากันเป็นสิบคนเลย
หลังจากนั้นเนี่ยตัวนายอนุชาบอกว่า
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะไหว้ข้ามแม่น้ำชีโชว์เลย
ระยะทางตรงนั้นสักประมาณห้าสิบกว่าเมตรนะคะ
ขาไปเนี่ยเพื่อนก็ยังหัวเราะยังอัดคลิปเอาไว้ได้
แต่จังหวะที่จะไหว้กลับมาเนี่ย
โอ้โหไม่ทันได้ถ่ายคลิปจริงค่ะ
ตัวนายอนุชาจมน้ำหายไป
เพื่อนนะก็ต้องช่วยกันลงไปงมหา

ทีนี้ก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือค่ะ
แล้วก่อนที่นายอนุชาจะลงว่ายน้ำนะ
เพื่อนห้ามแล้วแหละบอกเฮ้ยอย่าเลย
เพราะว่าตอนที่ไปกินกันตัวนายอนุชาก็เพิ่งดื่ม

แต่นายอนุชาไม่ฟังค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เห็นภาพนี้ไหมคะอันนี้คือตอนกลางคืนแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหน่วยกู้ภัยอโศกธวัฒน์บุรี
ทีมตอบโต้ภัยพิบัตรร้อยเอ็ดมากันหกนายค่ะ
ดำน้ำหาคือจากจุดที่นายอนุชาจมศูนย์หายไปเนี่ยนะ
ก็ต้องขยายรัศมีไปอีกร้อยเมตร
แล้วระดับน้ำตรงนั้นความลึกประมาณสองเมตรนะคะ
หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอค่ะ
แล้วผ่านไปจนถึงสามทุ่มครึ่งคุณผู้ชม
ชั่วโมงกว่าชุดประดาน้ำเจอร่างนายอนุชา
จมอยู่ห่างจากฝั่งตรงข้ามที่ไหว้ข้ามไปเนี่ยประมาณห้าเมตรค่ะ
แล้วก็ต้องนำร่างขึ้นมาจะส่งร่างชนะสูตร
แล้วก็จะมอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
โอ้โหเนี่ยก็กลายเป็นคลิปสุดท้าย
ที่เพื่อนถ่ายนายอนุชาไว้ได้ก่อนที่จะจมหายไปนะคะครับ